ดูหนุ่มหล่อเบ้าหน้าฟ้าประธาน
โหหล่อสดใสไร้ที่ติค่ะ
แต่เสียดายความหล่อมาก
จะเป็นใครติดตามกันค่ะกับช่วง
คนมันหล่อจะทำอะไรสิ่งใด
ๆ ก็ย่อมหล่อเหมือนอย่างหนุ่มแน็กชาลีเงี้ย

ขนาดตัดผมเองกันคิ้วเอง
ยังหล่อเลยอะพ่อคุณ

และก็ขอโทษนะครับที่เกิดมาหน้าตาดีเกินไป
และก็ขอโทษด้วยนะครับที่
เสียงของผมมันดีตั้งแต่กำเนิด

ผมขอโทษจริงๆจากใจ
ขอให้คุณให้อภัย
และโปรดรักผมด้วยนะครับ

สะดุ้งเลยเหรอ ผมแม่

คือเชื่อนะว่าเบ้าหน้าฟ้าประธานมาให้
แต่พระเจ้าลืมให้วิธีใช้ใบหน้าหล่อนี้หรือเปล่า
ว่าก็ว่านะหล่อเหลือกินเหลือใช้จริง
แต่เรื่องความแปลกก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะพ่อคุณ
เจาะแจ๊ริมจอ
อยากให้หลายคนไปสอนวิธีใช้ความหล่อของแน็ก